เล่นเมื่อวานนี้ไม่มีใครเกิดอุบัติเหตุ
แต่ว่าที่บึงพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุขึ้นเกี่ยวกับคนจับโปเกมอน

ทำโทรศัพท์มือถือตกสิคะตกบึงพลานชัยเลย
จนทำให้กู้ภัยต้องไปช่วยค่ะ
ยังมีเรื่องราวดีๆในสังคมเราครับ
ขอชื่นชมและขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่หน่วยป้องกันงานตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เป็นการแชร์เรื่องราวให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ

ขณะที่หนุ่มคนหนึ่งกำลังมุ่งมั่นจับโปเกมอน
อยู่บึงพลานชัย ในจังหวัดร้อยเอ็ด
พลาดค่ะทำโทรศัพท์มือถือร่วงลงไปในบึง
คือเรื่องของเรื่องไปชนกับคนที่วิ่งอยู่

เขาวิ่งออกกำลังกาย เขาวิ่งออกกำลังกายแล้วไปชนคนที่วิ่งออกกำลังกาย
จนโทรศัพท์ลอยขึ้นไปบนฟ้าและล่วงลงไปในน้ำ
เท่ากับอันนี้มัวแต่มองโปเกมอนไม่มองคนเลย
นั่นน่ะสินะคะแบบนี้อันตรายนะคะ

เจ้าหน้าที่หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองร้อย
หน่วยกู้ภัยอโศกสามารถดำน้ำค้นหาโทรศัพท์ขึ้นมาคืนให้กับหนุ่มรายนี้ได้สำเร็จ
เขาบอกว่ายังโชคดีที่เจ้าตัวนั้นไม่ได้พลัดตกบึงลงไปด้วย

ไม่น่าได้ สองชั่วโมงผ่านไปนะคะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะมาไว้ดูไว้เป็นข้อเตือนใจเหมือนกันนะ
ใครที่เล่นโปเกมอนสมาชิกเว็บไซต์พันทิพย์รายหนึ่งตั้งกระทู้อ้างว่า
โดยที่ไม่มองรถยนต์จนเกือบเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง

ซึ่งตอนนี้เองโลกโซเชียลก็มีการพูดถึงว่า
ใครขับรถระวังคนเล่นโปเกมอนด้วย
หรือว่าต้องคนเล่นโปเกมอนระวังรถด้วย

ขณะที่โดยสารรถแท็กซี่และโชเฟอร์เล่าให้ฟังว่า
วันนี้มีเด็กสองคนขึ้นแท็กซี่เพื่อตามล่าจับโปเกมอน
ขณะที่ค่าโดยสารพุ่งไปสามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยบาท
เดี๋ยวไปฟังเสียงคลิปคนขับรถแท็กซี่
ที่เล่าถึงเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ

เข้าที่นี่ออกที่นั่นตามหาโปเกมอน
ตามหาโปเกมอนแต่ก็เสียตังค่าแท็กซี่
ไปตามหาเงินกันต่อนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งภาพแชร์ในสังคมออนไลน์ตอนนี้ค่ะ
เขียนว่าห้ามจับโปเกมอนในห้องพักครู

สร้างความประหลาดใจให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก
บอกว่าบางคนรู้สึกชื่นชมในความไวของครูอาจารย์
ติดป้ายเตือนตั้งแต่วันแรกของการเปิดให้เล่น